เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่สุราชธานีนะครับ
เราไม่ประมาทอุตส่าห์ไม่ประมาทแล้วนะ
แต่ว่าเขาก็คือเพื่อนร่วมทาง
ดันประมาทแล้วก็มาชนรถของเรานะครับ

เสียงกรี๊ดลั่นรถเลยล่ะครับ
มันมาจากไหนมันมาอย่างไรเนี่ยนะฮะ
นาทีที่รถเก๋งเลี้ยวออกจากซอยกระทันหัน
แล้วก็ข้ามอีกคันหนึ่งมาไงคุณ

แล้วก็มาพุ่งชนรถกระบะที่ขับมาทางตรง
ในรถกระบะเนี่ยมีผู้หญิงด้วยร้องลั่นเต็มรถเลยล่ะครับ
แล้วไงได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความว่า
รถเราทำเงินสามวัน สี่พัน บาทคือเราหาเอามาหาเงินใช่ไหม

มาพังเพราะความประมาทของคุณคนเดียว
แถมยังต้องมาเจ็บตัวเพราะความประมาทของคุณเช่นกัน
แฮชแท็กแม้แต่คำขอโทษก็ไม่มี
แถมยังมาพูดว่าถ้าอยากได้ค่าทำขวัญ
ชดเชยค่าสินไหมก็ไปฟ้องเอาเอง
เดี๋ยวมันจะหาทนายคอยไว้สู้คดี
นี่เหรอเป็นคำพูดที่ออกมาจากปาก
ผู้เป็นอาจารย์ที่เกษียณอายุแล้ว
แฮชแท็กขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อความยุติธรรมนะคะ
เหตุใดทำไมไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย

ชาวโลกโซเชียลก็แสดงความคิดเห็นกันมากมายจากคลิปนี้นะครับ

ซึ่งมีกล้องภาพจากกล้องวงจรปิด

เล่าให้ฟังบอกว่าในขณะที่ขับรถกำลังจะไป
แผงผลไม้ที่ตลาดโพหวาย
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุที่บริเวณถนนการุณราช
ได้มีรถเก่งคู่กรณีขับออกมาจากซอยกระทันหันตีวงซะกว้างเลย
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุในภาพตามคลิปนี้แหละครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอได้เห็นแล้วเนี่ย
สิ่งที่มันน่าน้อยใจเนี่ยนะคือ
ทำไมเวลาถามเรื่องค่าทำขวัญค่าสินไหมทดแทนเนี่ย

ใช่ครับเพราะว่าแฟนสาวหรือว่าผู้หญิงคนที่ร้องกรี๊ดเนี่ยคุณ
นั่งเบาะด้านซ้ายนะบาดเจ็บมีบาดแผลฟกช้ำทั่วใบหน้า

ตัวคุณอวิรุธเขาก็เลยไปเรียกร้องค่าเสียหาย

คนที่ขับรถมาชนบอกก็ไปฟ้องเอาสิ

ตัวผมมีอาชีพขับรถผลไม้ขายส่ง
คือมันเป็นอาชีพที่เลี้ยงครอบครัวอยู่ตอนนี้แล้ว
แล้วเวลามันเกิดอุบัติเหตุไม่มีรถใช้
รายได้ก็หายมันเดือดร้อนนะคะ
ส่วนทางด้านนางสุภาพรจินาสายแม่ของนายอวิรุธเนี่ย
บอกนะเรื่องค่าสินไหมทดแทนจริงไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก
แต่สิ่งที่อยากได้อยากได้คำขอโทษ
บอกมาบอกมาได้ไหมว่าขอโทษ
เราเนี่ยคนใต้ด้วยกันเมื่อได้ยินคำว่าขอโทษก็ใจอ่อนแล้ว
แต่ที่น่าเสียความรู้สึกคือได้ยินคำท้าทายจากญาติของคู่กรณีไง
ว่าถ้าอยากได้ค่าสินไหมก็ให้ไปฟ้องศาล
เพราะว่าทางแม่ของคุณอวิรุธบอกว่าไม่คิดว่าจะได้ยินคำนี้เลยนะคะ
เจ็บกายแล้วยังต้องมาเจ็บใจอีกเนอะจากคำพูดของคนที่ไม่รับผิดชอบนะครับ